เพจดังเขาออกมาแฉการทำงานของพนักงานส่งพัสดุนะครับ
และปรากฏว่าตอนที่มีการคัดแยกพัสดุเนี่ย
พนักงานโยนกล่องพัสดุโยนสินค้าของคนมาใช้บริการ
โอ้โห ดูแล้วกลัวว่ามันจะแตกเสียหายเหลือเกิน
แบบไม่ธนุถนอมไม่สนใจใยดีไม่แคร์เลยเลย
เครื่องอะเครื่องแบบนี้ นะฮะ
กลายเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ
เพราะว่าคนที่ไปใช้บริการเขาก็ไม่รู้หรอกว่า
หลังจากที่เขาเอาสิ่งของหรือเอาสินค้าเหล่านี้
ให้แก่พนักงานแล้วพนักงานเอาไปทำยังไงต่อ

บางคนเขาอุตส่าห่ออย่างดีแพ็คอย่างดีนะ
เพื่อไม่ให้มันกระทบกระเทือนกระแทกแต่ดูสภาพสิคะ
นี่แหละครับเพจดังเดี๋ยวจัดให้
แฉพฤติกรรมของพนักงานส่งของขณะทำงาน
ว่าเป็นการแยกพัสดุก่อนจะส่งไปยังปลายทาง
แต่วิธีการทำงานแหมพนักงานก็คุยกันนะฮะ
แล้วก็โยนกล่องพัสดุโดยไม่สนใจใยดี
ว่ากล่องพัสดุนั้นมันจะข้างในมีอะไรบรรจุอยู่
ไม่สนใจเรื่องความเสียหายเลยนะครับ
กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหทำไมทำงานกันแบบนี้
ระบุว่าพฤติกรรมของพนักงานในคลิปส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของบริษัทจริง
และเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่พนักงานคนอื่น
บริษัทจึงได้กำหนดบทลงโทษให้พนักงานผู้นั้น
สภาพความเป็นพนักงานของบริษัททันที
และต้องขออภัยลูกค้าผู้ใช้บริการกับการกระทำของพนักงานผู้นั้น
และขอให้ทุกฝ่ายโปรดเข้าใจว่าการกระทำดังกล่าวนับเป็นการกระทำส่วนบุคคล
ขอยืนยันว่าบริษัทไม่ได้สนับสนุนในการกระทำดังกล่าว
และคำนึงถึงการสร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้าทุกคนเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด
หลังจากนี้จะเพิ่มมาตรการในการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกเป็นอันขาดนะฮะ
ก็ต้องสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการด้วย
หน้างานเขาเห็นว่าโอ้โหให้บริการเป็นอย่างดี
แต่เบื้องหลังถ้าเป็นแบบนี้ใครจะกล้าไปใช้บริการถูกไหมฮะ